ถามคุณผู้ชมหน่อยถ้าเกิดคุณผู้ชมจะไปซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง

แล้วเขาแค่บอกว่าคุณเบิร์ต

โอ้โหขนลุกแล้วนะ โอ้โห ใจคอไม่ดีเลย บอกไว้แค่เนี้ย
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เธอตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้
เพราะไม่คิดว่าเพื่อนบ้านจะแปลกขนาดนี้

กองขยะกองของพะเนินเทินทึกแล้วมันถล่มมาในบ้าน
เฮ้ย เดี๋ยวเนี่ยมัน ต้องมีรั้ว กั้นดิ ฮะ ของ ฝั่งเพื่อนบ้านอะมันเกินรั้วมาแล้วพี่เบิร์ต นี่ค่ะข้าวของต่างๆนี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย มันไหลลงมาหมดเลย อะอะ ไม่ใช่เทิร์นจ้ะดันจ้ะดันให้ มันรั่ว โอ้ไหลไหลลง มา เฮ้ยนั่นนั่นเห็นมืออะแสดงว่า เขาเทินขึ้นเทินขึ้นเทินขึ้นงี้เหรอ เอ้า
มาที่บ้าน ก็ใช่ไง นี่ไงที่เจ้าของบ้านเดิมเขาบอกว่าเพื่อนบ้านแปลกๆหน่อยนะแล้วเธอตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ต่อเธอมาเจอเหตุการณ์ จงใจเหรอเฮ้ย
นี้ค่ะ โอ้โหกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะแล้วบ้านที่โดนข้าวของถล่มลงมาใส่เนี่ยนะก็มีกองข้าวของอะที่ของฝั่งเพื่อนบ้านอะมันหล่นลงมา แปลกไม่หน่อยแล้วล่ะ

พวกเครื่องนอนที่ไม่ได้ใช้ถังขยะขาตั้งร่มเหรอโอ้โห เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมต้อง
ไปกองของอะไรให้มันสูงเกินรั้วขนาดนั้นบ้านนี่แค่ดูจากตัว
บ้านดูใหญ่โตนะดูติดแอร์แค่ฝั่งนี้ติดแอร์กี่ตัวเพราะว่าเป็นโครงการหรู
ค่ะ เออกำลังจะบอกเลยนี่ดูตัวบ้านแล้วเป็นโครงการแบบว่าราคาแพงนะเนี่ย ใช่
ใช่อยู่แถวประเวทพี่เบิร์ตเผื่อสนใจจะไปจับจองบ้านอีกสักหลังหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรเอาหลังนี้ยังผ่อนไม่หมด
ทีนี้ค่ะไปคุยกับคนโพสต์คลิปคุณสุภาพร
คุณสุภาพรเล่าให้ฟังว่าซื้อบ้านต่อจากเจ้าของเดิม
เจ้าของเดิมเตือนไว้แล้วบอกว่าเพื่อนบ้านมีพฤติกรรมแปลก
นึกว่าจะเป็นขนาดนี้ลองฟังเสียงเธอดูหน่อยไหมคะ
ไปแจ้งที่เขตเพราะว่าเขตเนี่ยเขามีอำนาจสั่งให้เอาของลงได้
ในเรื่องของฝ่ายสิ่งแวดล้อม และเขาก็มีการสร้างกำแพงสังกะสี
บอกว่าอันนั้นฝ่ายโยธาก็จัดการให้ได้โอเคเราก็เลยไปแจ้งเขต
อันนี้คือแจ้งตำรวจสามรอบเนาะแจ้งนิติทุกรอบนะคะ

ปลายเดือนเมษาก็ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหว
เขาสร้างแบบเป็นซี่ตะแกงเหล็กขึ้นมาจากรั้วประมาณสักหนึ่งฟุตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นที่หน้าบ้านอะนะคะ ทุกอย่างมันโยมาบ้านเราหมดเลย คือพร้อมที่จะพังมาที่บ้านเราตลอดเลย นี่คือคุณตู่ สุภาพร เล่า ให้กับ นักข่าวฟังไม่ใช่แค่นั้นนะคุณ ผู้ชมงั้น ไปแจ้งที่ เขต เพราะว่า เขต เนี่ยเขามี อำนาจ สั่ง แล้ว
ยังมีการหันกล้องวงจรปิดมาทางฝั่งบ้านคุณตู่แล้วก็มีส่องไฟสปอตไลท์มาที่ฝั่งบ้านคุณตู่ด้วยอะ อยากให้
เดี๋ยวนะคือติดกล้องวงจรปิดยังพอเข้าใจได้แต่ติดสปอร์ตไลท์ส่องมาอย่างเงี้ย ดอมบอกอยากให้สว่างมั้งอะ
ไม่หันไปบ้านตัวเอง กลัวเพื่อนบ้านบ้านมืดไง
ขอบคุณมากเก็บไว้ส่องบ้านตัวเองเถ

ถามว่าบ้านคู่กรณีเขาอยู่กันกี่คน
ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่แล้วอยู่กับแม่ของเธอ

ทีนี้หลังจากนี้ต้องทำไงคงต้องใช้คำสั่งสารแล้วค่ะ

แล้วหลังจากนั้นคงต้องสร้างกำแพงทึบสูง

ถ้าเกิดขายไปนะ คนที่เข้ามาอยู่ใหม่ก็คงต้องเจอปัญหาเดิมๆแบบนี้แหละ เธอจะทน เธอจะเผชิญ แต่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลนะคะ